ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาก็มีอาการป่วยทางจิตนะฮะ
อายุยี่สิบเอ็ดนะครับก็ไปนอนเล่นที่บ้านเพื่อนรุ่นพี่
ค่ะ แต่เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ก็มีอาการเหมือนกับตัวเองนั่นแหละ
อืม ก็อยู่ด้วยกันอยู่ไปอยู่มาทะเลาะกันครับ
ถูกรุ่นพี่ใช้มีดฟันนะฮะฟันจนวิ่งหนีออกมาจากบ้าน
ถูกตามมาแทงอีก ค่ะ สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบผู้ก่อเหตุ
ไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเข้าไปคุมตัวไว้ได้ครับ คนก่อเหตุนี่เป็นชายวัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับมี

เหตุแล้วไปแอบในตู้เสื้อผ้าในห้องนอน
ตำรวจแล้วก็ชุดกู้ภัยนะครับก็ต้องไป จับกลุ่มตัวนะใช้มีดฟันแล้วก็แทงเพื่อนรุ่นน้องเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับท้องที่ของสพคงนะฮะ ทางตำรวจนะครับสพคงนครราชศรีมานะครับทุกผู้ชมครับที่โคราชนะครับ

ทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนะฮะก็

บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านตะโกโคก

จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายอายุ
จิตเหมือนกันเลยเหมือนกับคนที่ก่อเหตุเลยนะครับ ก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ลำตัวแล้วก็ศีรษะนะฮะทั้งแทงแล้วก็ฟันนะครับ
ที่ใบหน้ามีมีดปลายแหลมปักคาอยู่ด้วยนะครับตรงแก้มซ้าย ที่ประตูบ้าน
หลังเกิดเหตุถูกล็อกจากข้างในนะครับตอนไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องปีนเข้าไปนะฮะ
ปีนเข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบในบ้านนะครับ ในห้องโถงของบ้านมี ที่นอนที่ปูเอาไว้
แล้วก็มีเลือดเนี่ยสาดกระจายเต็มพื้นห้อง ตู้เย็นก็เลือดก็กระเด็นไปติดนะครับ
ตรงนี้ฮะโทรทัศน์ข้าวของต่างเลือดเต็มเลยนะครับ
ในบ้านกับในห้องนอนนะฮะหลังจากตรวจสอบแล้วไปเจอผู้ชายวัยสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งก็คือคนก่อเหตุไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าภายในห้อง
สพคงกับ กู้ภัยสามหนึ่งนะฮะทีมฮุก สามหนึ่งนะฮะของโคราช
ก็เข้าไปคุมตัวออกมา ตรวจไปตรวจมาเอ้าคนนี้ก็มีอาการทางจิต
นี่ฮะมีอาการทางจิตเหมือนกับผู้ตายเลย
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะฮะผู้ตายอายุยี่สิบเอ็ดนะครับคนก่อเหตุอายุสี่สิบเจ็ด
นอนเล่นที่บ้านหลังนี้เขาก็มาแบบนี้ทุกวันนะครับ
คาดว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่นอนดูโทรทัศน์กันอยู่ที่ห้องโถง
อาจจะมีการพูดจาไม่เข้าหูอะไรกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาดกัน
ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้มีด แทงใส่เพื่อนรุ่นน้องนะครับ
ทั้งตัวแล้วก็ศีรษะนะครับทั้งแทงทั้งฟันนะฮะ
ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บก็พยายามวิ่งหนีตายออกมาที่หน้าบ้าน
หลังจากที่ถูกฟันแล้วก็แทงเข้าไปแล้ว
แต่พอไปถึงจุดหน้าบ้านหลังเกิดเหตุ ไปล้มอยู่ตรงนั้นนะครับ
ล้มลงตรงนั้นแล้วคนก่อเหตุวิ่งตามไปนะครับ
พอไปถึงเห็นว่าเขาล้มแล้วก็เลยตรงเข้าไปไปแทงเขาอีกนะฮะ
คราวนี้ เอามีดปักเข้าไปที่ใบหน้าเลย มีดยังคาอยู่ที่แก้มนะฮะ
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แล้วเสียงมันเงียบไปค่ะนะฮะแต่พอออกมาดูก็พบว่า
เอ้ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ ผู้ก่อเหตุที่เป็นคนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
ชาวบ้านบอกว่ามีอาการป่วยทางจิตเวท ทุกครั้งเวลาอาการกำเริบ
ชอบถือมีดออกไปหาเรื่องชาวบ้านในระแวกเป็นประจำ
จนเขาเอือมละอาไปหมดนอกจากเอือมระอาแล้วยังหวาดกลัวด้วย
ส่วนกู้ภัยที่ไปช่วยเมื่อคืนนี้นะครับนายปิยบุตรมุ่งเขื่องกลาง
กู้ภัยรื่นจิตอาสาอำเภอคง บอกว่าคนก่อเหตุสารภาพกับตำรวจว่า
เกิดจากการที่ผู้ตายมาขอพระเครื่อง ทั้งทั้งที่เคยให้ไปแล้วองค์หนึ่ง
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ที่ผ่านมากู้ภัยรื่นจิตอาสาบอกว่าเคยเข้าไประงับเหตุคลุมคลั่ง
ของคนก่อเหตุกับผู้ตายมาแล้วหลายครั้งที่บ้านหลังนี้
ส่วนใหญ่ก็ส่งเสียงดังเออะโวยวายผู้ตายเองเนี่ย
ก็เคยใช้มีดไล่ฟันรถพยาบาลมาแล้ว แต่คราวนี้ได้รับแจ้งเหตุไปอีก ค่ะ
อ้าวตายกันแล้วฮะ
มันถูกกันไหมมันไม่ถูกกันคู่นี้
เพราะว่าลองถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านบอกว่าไม่ทวน
คนที่ตายนะครับเป็น มีก่อเหตุรอบหนึ่งคือฟันรถโรงพยาบาล
ตอนเข้าไปจับเขาแจ้งมาว่าอีอะโวยวายก็เลยเข้าไป
ตรวจสอบประเมินสภาพอาการทางจิตอะไรพวกนี้

เหลือก็ต้องตรวจสอบกันตามขั้นตอนกันต่อไป